ศึกใส่เลือดที่จังหวัดพายาวจริงแล้ววันนี้มีครอบครัวหนึ่งเขาเตรียมเครื่องทัยทานไปทำบุญสลักกะพัดนะฮะแต่ว่าระหว่างเตรียมจะออกไปวัดเนี่ยมีน้องชายเนี่ยดื่มเหล้าจนเมาเมาคุ้มครั่งอลวาดเอามีดไล่ฟันญาติเอามีดไล่ฟันพี่แท้ของตัวเองพี่โมโหเห็นน้องไล่ฟันน้องเมาก็เลยเอามีดเนี่ยไล่
นี้พร้อมกันครับ บ่ายวานนี้ตำรวจสภ.ดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายในหมู่บ้านดงสุวรรณ
เมื่อน้องเกิดอาการคุ้มคลั่งเมาอารวาสไล่ฟันคนอื่นไปทั่ว
จนกระทั่งมาพบกับความตายเป็นฝีมือพี่ชายแท้ที่คลานตามกันมา
ในที่เกิดเหตุพบศพนายไพโรธหานจริงวัยห้าสิบสี่ปี
นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างห้องครัว
ถูกมีดฟันตามลำตัวคอและหัวเป็นแผลเวอะหวะ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายจำลองหานจริงวัยห้าสิบแปดปีพี่ชายของผู้ตาย
ถือมีดพระยืนรอมอบตัวจึงนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ศรีเรินปูเลยวัยห้าสิบเก้าปีเมียคนก่อเหตุบอกว่า
ก่อนเกิดเรื่องครอบครัวได้เตรียมเครื่องไทยทาน

จู่ไพโรธดื่มเหล้าเมาและเกิดคุ้มคลั่งไล่ฟันเพื่อนบ้าน
สามีพยายามห้ามก็จะโดนฟัน
สุดท้ายจึงคว้ามีดพระฟันสวนน้องชายไปหลายครั้ง มันเมามามันอารวาสแล้วไม่ไล่ฆ่าคนนั้นไล่ฆ่าคนนี้อะ อืม ก็มี
เขาก็เป็นมันยิงเขาก็ไปเข้าใกล้มันยังใกล้ยังแต่มันอย่าไล่ฟันมันนะ เออเพราะว่า ถ้าแฟนปีมันมาเลี้ยวผมน้อยนี่แฟนปีอาจจะตาย คนกูคนล่ะ อืม แฟน สู้เนาะ ป้องกันตัวเนาะ เนี่ย สู้ ป้องกันตัวนั่นแหละ อืม มีสติกว่า ด้านนายจำลองมือมีดเปิดปากให้การบอกทำเพื่อป้องกันตัวเอง
เพราะน้องชายเมาขาดสติไล่ฟันชาวบ้านไปทั่ว
จึงใช้มีดฟันสวนไม่เข้าใจกับน้องชายคนนี้
อายุอนาก็มากไม่น่าทำตัวแบบนี้
คดีนี้คนที่เสียใจที่สุดคือนายบุญถือหารจริง

องคนยอมรับเสียใจที่ลูกชายต้องมาฆ่ากันเอง
พ่อบอกลูกชายคนเล็กเป็นคนเกเรกินเหล้าอารวาสไปทั่ว
ส่วนลูกชายคนโตเป็นคนทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว
ถึงยังไงก็เป็นลูกไม่น่ามาฆ่ากันแบบนี้

โอ้กระป๋อมันมีค่าอยู่แล้ว เนี่ย

มีสามคนแม่หญิงคนผู้ชายสอง
นี่ไอ้ไอ้สองตัวเนี่ยแล้วถึงวันนี้ก็กินกับไอ้หมอตี

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายทันที
ส่วนเรื่องป้องกันตัวไปว่ากันในชั้นศาล
เหตุการณ์นี้สร้างความสลดใจให้กับชาวบ้าน
ที่ตั้งใจมาทำบุญกินข้าวสลากพัด
แต่ต้องเปลี่ยนไปนั่งฟังสวดศพแทน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน